เหตุการณ์ยิงกันเสียชีวิตที่เกิดขึ้นที่อ่างทองก่อนนะครับ
เป็นคนร้ายที่ดักซุ่มยิงลูกชายของผู้ใหญ่บ้าน
เสียชีวิตไปนะฮะโดนยิงไปสามนัดด้วยกันนะครับ
คือข้อสันนิษฐานเนี่ยมีอยู่หลายเรื่องด้วยกัน
ทั้งเรื่องชู้สาวความขัดแย้งส่วนตัว
หรือว่าการผัวพันกับธุรกิจผิดกฎหมาย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
ในพื้นที่ของสพโพทองจังหวัดอ่างทอง
อยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งซึ่งเป็นที่ทำการของผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า
ตำบลคำหยาดอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะฮะ
ที่เกิดเหตุก็มีรถจักรยานยนต์ในสภาพล้มอยู่นะฮะ
เป็นรถที่เก่าแล้วนะครับ
ตอนแรกก็เป็นผู้บาดเจ็บที่ถูกยิงแล้วก็สาหัส
คือนายชานนท์ประเสริฐศรีอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ถูกยิงเข้าไปที่ไทยทอยสามนัด
แต่ว่าก็ไปเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับที่โรงพยาบาล
นายอำนาจประเสริฐศรีอายุห้าสิบสี่ปีพ่อของนายชานนท์
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงลูกชายร้องอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นสามนัด
พอออกไปดูพบว่าคนร้ายขี่รถยนต์สีบรอนหลบหนีไปแล้ว
ยืนยันว่าที่ผ่านมาตัวเองกับลูกชาย
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อน
ก็เหมือนกับว่าเขารู้จักกันกับคนคนที่ก่อเหตุ

แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครแต่เราได้ยินแต่เสียงครับ
ครับผมอยู่ข้างในบ้านได้ยินเสียงเขาร้องว่าเฮ้ยพี่
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนออกมาคือก็ไป

สามนัดครับ แล้ว

เราได้ยินมารถมอไซค์หรือว่ารถยนต์หรือ รถยนต์ครับ
เป็นเสียงรถใหญ่เลยเนอะ วิ่งออกมานี้เห็นรถออกไปพอดี อ๋อ

เห็นเป็นรถเก่งหรือรถกระบะ รถเก่งครับ

ลงพื้นที่เกิดเหตุไปสอบปากคำผู้เห็น

พบร่องรอยกระสุนอยู่ที่เสาประตูหน้าบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็นำเครื่องสแกนหาปลอกกระสุนปืนตรงจุดเกิดเหตุเพิ่มเติมนะฮะ
อ่าก็ไม่พบนะครับ นางวารีประเสริฐศรีอายุสี่สิบเก้าปี
แม่ของผู้ตายบอกว่า เมื่อคืนที่เกิดเหตุเนี่ย
หลังจากได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดก็รีบวิ่งออกจากบ้านมาดู
พบว่าคนร้ายกำลังใช้ปืนยิงลูกชายซ้ำอีกสองนัดก่อนจะเดินกลับขึ้นรถเก๋งไปอย่างใจเย็น
ขณะเกิดเหตุแม่บอกว่าจำใบหน้าคนร้ายได้อย่างชัดเจนแม่นยำ
ส่วนสาเหตุนั้นคาดว่าอาจมาจากเรื่องชู้สาว
เพราะว่าเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาลูกชายพาผู้หญิงคนหนึ่งมานอนค้างที่บ้าน

คืนนั้นแม่ยังบอกว่ายังว่ากล่าวตักเตือนลูกไปเลย
มีเรื่องมีราวกับใครมาก่อนไหม ถ้าโดยที่ว่าตัวแม่เลยอะคือช่วงนี้ลูกชายไม่มี
มานอน แล้ววันอาทิตย์เนี่ยเอาไปส่ง แล้วคืนวันอาทิตย์ไอ้คือเช้าเนี่ยคืนวันจันทร์เนี่ยมันก็เกิดเหตุ หนูคิดว่ามันน่าจะอยู่ในประมวลเรื่องผู้หญิง
แล้วลูกเคยเล่าให้ฟังครับว่าพาผู้หญิงมาจากไหนยังไง

ผู้หญิงเด็กวัดเกาะเราก็จะบอกลูกว่า
เยอะนอนเด็กเขาอายุน้อยนะ

เนี่ยแม่เสียตังค์อีกก็จะบอกอย่างเงี้ยอืม

ก็คือรถน่ะคิดว่าเป็นรถยนต์
แต่ว่าผู้ใหญ่เขามาเขาบอกว่าเป็นรถคอนรถเก่งพ่อ
มันจะดังนิดนึง
คุณผู้ชมคะไปดูภาพกราฟิกจำลองเหตุการณ์นะคะจากคำให้การของพ่อแม่ผู้เสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าบ้านเลยนะคะบ้านเลขที่ยี่สิบสองทับหนึ่ง
หมู่ห้า ตำบลคำหยาด อำเภอโพธิ์ทอง ซึ่งเป็นที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าค่ะ
ก่อนเกิดเหตุนายชานนท์ประเสริฐศรีอายุ ยี่สิบสี่ ปีผู้ตายเนี่ยนะคะขี่รถจักรยานยนต์
จากนั้นก็มีรถเก๋งขับมาจอดหน้าบ้าน มีผู้ชายรูปร่างผอมสูงอายุประมาณ สามสิบ ปี
ใส่กางเกงสีดำใส่เสื้อสีเขียว ลงมาจากรถนะคะ แล้วก็ใช้ปืนยิงใส่ไปหนึ่งนัด
จากนั้นเนี่ยก็มีเสียงตะโกนว่ามีคนถูกยิงแต่คนร้ายก็ยังยิงซ้ำค่ะ
ยิงซ้ำไปอีกสองนัดแล้วก็เดินกลับไปขึ้นรถอย่างใจเย็นนะคะ
หลังจากเสียงปืนดังอยู่หน้าบ้านแม่ก็วิ่งออกมาดู
แล้วแม่บอกว่าเห็นหน้าคนร้ายชัดเจนคาดว่าคนร้ายมีไม่ต่ำกว่าสองคน
แล้วก็เห็นลูกชายถูกยิงนอนจมกองเลือดอยู่แบบนี้ค่ะ
แม่ก็ตะโกนให้เพื่อนบ้านมาช่วยนำส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายเสียชีวิตนะคะ อืม ตำรวจก็ตั้งประเด็นเอาไว้สามเรื่องด้วยกันนะครับ
ตำรวจสพโพทองเจ้าของท้องที่นะครับบอกว่ามีเรื่องชู้สาว
มีเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวหรือไม่ก็เป็นเรื่องที่เข้าไปผัวพันกับธุรกิจผิดกฎหมาย
จากการสอบปากคำเพื่อนของผู้ตายทราบว่าเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
นายชานนท์เคยไปมีเรื่องชกต่อยกับวัยรุ่นคู่อริมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับอ่า
ตอนนี้กำลังสืบสวนอยู่นะฮะในการที่จะขยายผลติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย อืม